ที่เขาชวนกันไปกราบแม่แก้วถึงบ้าน
แม่เนี่ยก็จัดแจงทำข้าวอร่อยอยู่เต็มโต๊ะเลย
แถมยังถ่ายช็อตเด็ดชวนฟินลงในไอจีแบบรัว
เอาชนิดที่ว่าแฟนคลับเนี่ยเห็นแล้วก็โอ้โหฟินกันทั่วหน้านะคะ
เรียกว่าถ้าแต่งงานวันแม่ได้ก็เปลี่ยนชุดทำพิธีได้เลยคุณ
เพราะทุกอย่างมันดูพร้อมมากเอาคุณดูนะคะ
การกินพร้อมแล้วผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมแล้ว
เปลี่ยนจากพวงมาลัยก็เป็นสินสอดอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน
สิเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าได้เลยนะบรรยากาศแบบนี้นะคะ